เรื่องนี้โอ้โหคนที่เห็นโพสต์ในโซเชียลบอกมันต้องแบบนี้
ต้องทุบโต๊ะมันต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้เลยคุณแบบไหนนี่ ขนาดนั้น
ไหน รถคันนี้นะไปจอดที่สุวรรณภูมิสนามบินนะแล้วจอดตรงที่ไหนรู้ไหมฮะ
ที่คนพิการ โดนล็อกล้อและโดนเขียนป้ายไว้แบบนี้เลย เอาแล้วโดนล็อกล้อไง
บางคนบอกต้องประจานแบบนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายนี้คือคนแถวนั้นเขียนเองหรือยังไง
ใช่สนามบินเขียนมาแปะเลย
นำมาโพสต์ไว้ระบุข้อความเหมือนที่ผมพูดเลย ค่ะ
มันต้องแบบนี้สิเอาให้อาย
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิล็อกล้อรถหรูเหตุจอดในช่องคนพิการและผู้สูงอายุ
และมีติดป้ายไว้ที่กระจกด้วยนะ ข้อความในป้ายว่าไงรู้ไหมคุณ อา ค่ะ
นี่ถ้าผมอ่านให้ฟังหลายคนบอกใช่เลย

ที่จอดรถเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุ

แสดงว่าทางสนามบินเขาไปตรวจสอบกล้องนะตอนที่รถคันนี้มาจอด
คนลงจากรถมีหัวงอกไหมมีเป็นผู้สูงอายุไหม
มีเป็นคนพิการไหมไม่เลยคุณเป็นคนปกติดีนี่แหละฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาป้ายนี้มาติดไว้แล้วก็ล็อกล้อไว้ด้วย
ชาวเน็ตเห็นในโพสต์แบบนี้คุณกดไลค์รัวเลย
รัวถี่เลยชื่นชมที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ได้ลงโทษผู้ฝ่าฝืนอย่างเหมาะสม
พร้อมแนะนำให้ห้างสรรพสินค้าต่าง
ก็เอาเยี่ยงอย่างแบบนี้ได้ก็ดีนะ
ทีนี้คุณทีมข่าวของเรานะได้มีโอกาสได้ข้อมูล
จากทางผู้มนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทเนี่ยนะฮะ
นายกิติพงศ์กิติขจรเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าปัจจุบันนะมีรถฝ่าฝืนกฎ
เข้ามาจอดในที่จอดของคนพิการอยู่ตลอดเวลาเลยคุณ
เฉลี่ยวันละ สองถึงสาม คัน
ซึ่งเดิมท่าอากาศยานจะใช้มาตรการในการล็อกล้อ
แล้วก็ให้มาจ่ายค่าปรับที่สถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมินะ

แต่พบว่าค่าปรับพันหนึ่งคงไม่กระเทือนรถเหล่านี้คุณ
ไม่กระเทือนผู้ละเมิดเท่าใดนัก
และยังคงนำรถมาจอดอยู่เสมอเลย

ด้วยการนำป้ายมาติดบริเวณหน้ารถ
ซึ่งมาตรการดังกล่าวเพิ่งเริ่มใช้มาสัปดาห์นี้

สำหรับรถคันนี้ที่เป็นกระแสอยู่เนี่ยนะฮะ
ในขณะนี้พบว่าเป็นนุ่มสาวคู่หนึ่งคุณ
นำรถมาจอดที่จอดรถคนพิการ
ก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วนะว่า
หนุ่มสาวคู่นี้ไม่ได้มีพิการเลย

ตามที่กำหนดไว้เลยว่า
เฉพาะผู้สูงอายุหรือคนพิการเท่านั้น
มีสิทธิ์ที่จะจอดในช่องรถดังกล่าว

สมมุติว่ามาจอดส่งคนพิการได้ไหม

แล้วก็มีคนดูแลไปเสร็จแล้วรถคันนี้

คนส่งเสร็จหรือจะมีคนมาช่วย
หลังจากนั้นคุณก็ต้องย้ายรถ ย้ายรถไปจอดในที่ปกติ
อะไรแบบนี้นะฮะ

อันนี้หลายคนดูแล้วก็ สะใจจริง

ที่ไหนมันก็มีทั้งกล้องมีทั้งมือถือ
ต้องระวังนะเราไม่กล้าเนอะ